เรื่องกรณีที่มีผู้ถูกกระสุนปริศนายิงจนเสียชีวิต
ขณะที่อยู่ที่ลานจอดรถร้านอาหารแห่งหนึ่งในตลาด
ถนนบางขุนเทียนชายทะเลเมื่อคืนที่ผ่านมา
ปรากฏว่าวันนี้เนี่ยทางครอบครัวผู้เสียชีวิตก็ไป

เพื่อจะนำไปบำเพ็ญกุศลท่ามกลางความโศกเศร้าค่ะ

ภาควิชาเวชศาสตร์โรงพยาบาลสิริราช
อันนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืน
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็พยายามช่วยปั๊มหัวใจ
นายธนบดีสารสุวรรณหรือแซม

นายขันตีสารสุวรรณพ่อของผู้เสียชีวิต
บอกว่าเดิมทีลูกชายก็ทำงานรับจ้างอยู่กับเขา
ที่บ้านเกิดที่บางปะม้าจังหวัดสุพรรณ
ช่วงหกเดือนที่ผ่านมาแม่ของนายแซมเสียชีวิต
แล้วก็ไม่ค่อยมีใครจ้างงาน
แซมก็เลยขอมาทำงานโรงกลึงในกรุงเทพ

เดินทางมาทำงานได้เพียงสองสัปดาห์
เมื่อเช้านี้ญาติบอกว่านายแซมไปสังสรรค์กับเพื่อนที่สถานบันเทิง
ระหว่างเดินทางกลับกลับถูกลูกหลงเสียชีวิต
ซึ่งนายแซมก็เป็นเสาหลักของครอบครัวด้วย
อยากให้ตำรวจรีบจับกลุ่มตัวผู้ก่อเหตุ

ฟังเสียงของพ่อผู้เสียชีวิตหน่อยค่ะ
ก็ขอมาทำกันนะ ทำโรงกลึงเขาไม่ไม่ใช่คนเกเร
ส่วนทางเพื่อนของนายแซมที่อยู่ในเหตุการณ์นะคะ

พอจำเหตุการณ์ได้คร่าวๆว่าตัวเขาและนายแซมเนี่ย

ระหว่างที่นั่งสังสรรค์พูดคุยกันเฮฮาปกติค่ะ
จังหวะหนึ่งเนี่ยคนในกลุ่มไปมีปัญหากับโต๊ะข้าง
จากนั้นก็เลยออกมาเจรจากันที่หน้าร้าน
พอกาดของสถานบันเทิงเห็นก็เข้ามาห้าม

ทั้งสองฝ่ายก็เหมือนจะจบเรื่องนะคะแยกย้ายกันกลับ
แต่ระหว่างที่กลุ่มนายแซมเดินหันหลังจะกลับ
มีเสียงปืนดังขึ้น สองถึงสี่ นัด
วิถีกระสุนมันมาเข้าท้ายทอยจนทำให้ในแซมล้มลง
พอหันหลังกลับไปดูก็พบว่าทั้งกลุ่มที่ทะเลาะและกาดสถานบันเทิง
วิ่งหนีหายกันไปคนละทิศคนละทางแล้วนะคะ
ส่วนเรื่องความคืบหน้าทางคดีนั้นพนักงานสอบสวนบอกว่า
ตอนนี้ฝ่ายสืบสวนดำเนินการตรวจสอบกล้องวงจรปิด
และมีกล้องวงจรปิดที่เห็นเส้นทางหลบหนีของคนร้ายด้วย

เพราะต้องเรียกสอบปากคำพยานแวดล้อมอีกหลายปากนะคะ
และเดี๋ยวจะรวบรวมพยานหลักฐานออกหมายจับต่อไปค่ะ